คุณผู้ชมคะมากันที่ซีรีส์วายกันบ้างดีกว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยซีรีส์วายหลายเรื่องนะคะเจอพิษโควิดสิบเก้าเล่นงานไป
ทำให้ถ่ายทำไม่ได้แต่ว่าล่าสุดค่ะเดินหน้าถ่ายทำกันแล้ว
เปิดกล้องกันแล้วนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องวัยรุ่นวุ่นวายรัก
ที่ดาราเนี่ยโอ้โหมากันแน่นเรื่องนี้เลยนะคะ
โดยมีมาตรการเข้มงวดค่ะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาคอยดูแล
ไม่ให้แฟนคลับมาแออัดกัน
ซึ่งบอสใหญ่คุณโอสตาฮันเตอร์ยืนยันนะคะว่าไม่มีดราม่า
กระทั่งงานทัวร์ต่างประเทศที่ติดต่อเข้ามาหลังหกหลังเดือนหกปีหน้า

เราก็มีการตรวจวัดไข้ให้ทุกคนใส่แมส
ก็ให้ทุกคนมีระยะห่างนะครับ
แล้วก็เรามีเจ้าหน้าที่กว่าเกือบยี่สิบนายนะ

กลัวจะเหมือนกรณีแบบน้องวอน้อง
อันนี้เราคงยังไม่เริ่มแฟนมิติ้ง

ขอจัดมีตในต่างประเทศในปีหน้าแล้ว

เดี๋ยวยังไงขอดูระยะเวลาตอนออนแอร์

หลังเดือนหกปีหน้าก็น่าจะประมาณอีกปีนึงนะคะคุณผู้ชม
แต่ที่แน่ตอนนี้เนี่ยเขาไม่มีการจัดแฟนมิตติ้งให้เข้าใกล้กัน
แต่มีการจัดแฟนมิตติ้งออนไลน์เออ